เคยเป็นลูกจ้างเคยเป็นนายจ้างกันแท้ลูกจ้างทำไมทำแบบนี้
โอ้โหคุณผู้ชมนายจ้างเนี่ยมักจะจ้างคนนี้
มาตัดย่าอะไรเป็นประจำเลยนะแต่ รอบนี้ลูกจ้างมาถึง ค่ะ
ใช้สายไฟหม้อหุงข้าว รัดคอเ จ้าของบ้านอะ เฮ้ย
เสียชีวิตเลยคุณผู้ชมฮะแล้วรื้อค้นทรัพย์สินเอาไปหลายรายการเลย
เกิด ขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาช่วงบ่าย ฮะ
โมงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ วงจรปิดบันทึกให้เห็นชัดเจนครับว่า
เขาลงมืออย่างโหดเยี่ยมอย่างไร คนร้ายเป็นชายรูปร่างผอมสูง
เสื้อสีแดงนะเข้าไปแล้วเอาสายไฟหม้อหุงข้าวรัดคอเจ้าของบ้านอย่าง
นางอวยพรอายุหกสิบสามปีจนเธอสิ้นใจครับ เอาทรัพย์สินไปแล้วก็หลบหนีไป
กระทั่งลูกชายของนางอวยพรมาพบร่างช่วงค่ำๆคนเป็นลูกชายเนี่ยบอกว่าปกติแม่จะอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
ส่วนตัวเขาเองที่เป็นลูกชายกับพี่เนี่ยจะไปทำงาน แล้วก็มาพบศพแม่
เพื่อนบ้านเป็นคนโทรไปบอกว่าไม่เห็นคุณอวยพรเขาออกจากบ้านมาแล้วนะแต่แอร์ยังเปิดอยู่ก็เลยสงสัยอา
เขาก็รีบมาดูครับคนเป็นลูกชายรีบมาดูเห็นแม่นอนเสียชีวิตอยู่กลางบ้านเลยครับ
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูอยากจะรู้มันเกิดอะไรขึ้นถึงได้เห็นพฤติกรรมของคนร้ายอย่างโหดเหี้ยม
ที่ทำกับแม่ของเขา ทรัพย์สินที่ถูกเอาไปมีทั้งกระเป๋าเงิน
โทรศัพท์มือถือเครื่องตัดย่ามันยังเอาไปอะมอเตอร์ไซค์สีเขียวคันหนึ่งด้วย
พอไปดูวงจรปิดของบ้านเพื่อนบ้านบ้างเห็นว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก่อนจะก่อเหตุนะมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ส่งคนร้าย
แล้วคนขี่ก็ขี่ออกไปครับต่อมาช่วงหลังเที่ยงคืนเมื่อวานนี้ครับ
คนร้ายย้อนกลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งคาดว่าจะมาขโมยมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่
แต่จังหวะนั้นตำรวจตำรวจสายตรวจเนี่ยลาดตระเวนอยู่คุณผู้ชม
มาเจอปุ๊บคนร้ายตกใจก็เลยหลบหนีไป
จากการตรวจสอบเพราะว่าคนร้ายคืออดีตลูกจ้างที่คุณอวยพรเจ้าของบ้านเนี่ย
เคยจ้างมาให้ตัดย่าที่บ้านหลายครั้งแล้วครับ
คาดว่าก่อนก่อเหตุ คุณอวยพรก็ตั้งใจจะจ้างคนนั้นเนี่ยมาทำงานอีก
เพราะดูวงจรปิดสิคุณผู้ชมเป็นวงจรปิดหน้าบ้านเพื่อนบ้านนะ
บันทึกพฤติกรรมที่คุณอวยพรกับคนร้ายยังเจอหน้ากันอยู่เลย
มีการหยิบแกลลอนใส่น้ำมันมาให้หลังจากนั้นก็หายเข้าไปในบ้าน
แล้วก็นำมาซึ่งเหตุการณ์เศร้าสลดครับ
จนเช้าเมื่อวานนี้ตำรวจไปติดตาม รถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยไป
กลับมาได้พร้อมกับเครื่องตัดย่าที่คนร้ายเอาไป อืม
คือคนร้ายเนี่ยเอาเครื่องตัดย่าไปจำนำกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง
ราคาแค่พันบาท หลังจากนั้นครับตำรวจได้คุมตัวเพื่อนคนร้ายที่ขี่มอเตอร์ไซค์รอบแรกอะ
ที่ไปรับคนร้ายมาแล้วก็มาก่อเหตุ ไปคุมตัวมาได้คนหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำเพื่อขยายผล ตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้
ทราบชื่อคือนายไฟซอนมะดาหะอายุสามสิบสองปีเป็นชาวปัตตานีครับ
ที่มามีครอบครัวอยู่ในอำเภอสะบ้าย้อยตอนนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามตัวน่าจะตามได้ไม่ยากครับ
ยังไงเตือนหน่อยนะ นายจ้างที่มีลูกจ้างประเภทจบกันไม่สวยนะยัง ไงระวังระวังหน่อย นะ อืม เออ ครับ